ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีพฤศพความรักโดดเด่นเป็นที่สนใจของคนต่างเพศ
ทั้งคนโสดและคนมีคู่จะพบคนถูกใจจากการทำงาน
ทำธุรกิจร่วมกันจะมีเสน่ห์เป็นที่หมายปองจากเพศตรงข้าม
ดวงจะได้ความรู้เป็นสมบัติติดตัว สุขภาพ คู่รัก
จะเข้ามามีบทบาทช่วยเหลือในเรื่องการเงินสุขภาพและภัยที่จะเกิดขึ้น
แต่คู่ครองจะป่วยด้วยอาการเจ็บคอหรือโรคไต
การเงินปัญหาเรื่องเครดิตหนี้สินจะคลี่คลายลงไป
หนี้มีจิตใจเมตตาผ่อนผันภาระหนี้ให้บ้าง
หากมีลูกหนี้จะเจรจาตกลงกันง่ายกว่าเดิมหรือลูกหนี้มีเงินมาชำระหนี้ให้บ้าง
การงานจะโดดเด่นในกิจกรรมจิตอาสา งานสาธารณกุศล งานเพื่อสังคมมักสำเร็จ
ได้รับการยอมรับนับถือ ระวังความแตกแยกจากการร่วมงานกับคนอื่นเป็นพิเศษ
ระวังจะเดือดร้อนเพราะเพื่อนร่วมงานต่างเพศ ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อัมพรสำนักโหรอุตราศาสตร์